เป็นกระแสในโลกโซเชียลตั้งแต่ตอนที่เกิดเรื่องใหม่
กรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์ว่ามีปรายศนีย์ส่งมาถึงที่บ้าน
เปิดมาข้างในเป็นกระเป๋าสตางค์ชาแนล
แล้วก็มีจดหมายน้อยเขียนไว้จากหน่วย
ซึ่งนวยเนี่ยคือพลเมืองดีที่เก็บได้

แล้วก็ขอสองร้อยละกันเอาไปซื้อเหล้าขาว
แล้วก็ขอเป็นค่าส่งปรายศนีย์ที่เหลือไม่เอาอะไรเลย
เรื่องนี้คนแชร์ดูสิพ่อเทวดามาโปรดงื้อดีใจมาก
โพสต์นี้ค่ะมันกลายเป็นกระแส
แต่ณตอนนี้มีการจับโป๊ะในเรื่องนี้
กลับกลายเป็นว่าหน่วยคนดีไม่มีอยู่จริงใช่หรือไม่

เนื่องจากพันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอรองผู้บังคับการ
บังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทเนี่ยนะคะ
ก็เปิดเผยเรื่องของการจับโป๊ะเรื่องนี้
บอกว่าหน่วยคนดีเนี่ยวิธีการของเขาคือทำยังไงรู้ไหม
ยัง ไงคะ ส่งตำรวจค่ะไปถึงที่คอนโดของผู้หญิงคนนี้เลย
พอส่งไปถึงปุ๊บไปคุยกับนิติ
นิติบอกว่าเฮ้ยวันนั้นมีปรายศนีย์มาส่งจริงนะ
แล้วเขาก็ตามต่อไปถึงบุรุษปรายศนีย์
ตามต่อไปถึงต้นทางว่าพัสดุนี้มาจากไหน

ใช่ปรากฏว่ากล่องพัสดุนี้จริงๆแล้วคนที่ส่งให้เนี่ย
คือส่งเครื่องสำอางมาให้แล้วไม่ได้มีกระเป๋ากระเป๋าหรูใบนี้

ไม่ได้ใส่อะไรมาในกล่องคือมีแต่เครื่องสำอาง
ทีนี้ค่ะเบื้องต้นเนี่ยสาวเจ้าของโพสต์เนี่ยนะคะ
เขาก็ติดต่อกับตำรวจทีแรกเมื่อวานจะเข้าพบตำรวจ
จะชี้แจงความจริงเรื่องนี้แต่กลับกลายเป็นว่าเมื่อวานไม่มา
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรอปรึกษาทนายก่อน
ทีนี้ตำรวจก็พยายามติดต่อไปโทรศัพท์ไปหาติดต่อไม่ได้
เฟซบุ๊คเข้าไปดูหายไปแล้วค่ะไม่มีไปแล้วค่ะ

ทีนี้ตำรวจยังไม่รู้เลยว่าเธอทำแบบนี้เพราะอะไร

ค่ะ อืมทีนี้พนักงานสอบสวนก็เลยมีการออกหมายเรียก
ผู้หญิงคนนี้ค่ะให้มาพบอาทิตย์หน้า
ให้ชี้แจงข้อเท็จจริงว่าเอ๊ะมันจะเข้าข่ายเรื่อง

เพราะว่าถ้าเกิดว่านำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ

ใครจะโพสต์อะไรลงในโลกโซเชียลต้องระมัดระวัง
ถ้าเกิดเป็นเรื่องไม่จริงมีความผิด

ว่าเธอจะให้เหตุผลว่ายังไงในเรื่องนี้นะคะ